เรื่องนี้ก็อาจจะต้องฝากไปถึงรัฐบาลใหม่เช่นเดียวกันครับ
กับการแก้ไขปัญหาเรื่องการรับสวยแล้วก็สิ่งผิดกฎหมายนะฮะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเขามาร้อง
ร้องผ่านเพจสายใหม่ต้องรอดและเรื่องนี้อาจจะต้องขยายผลด้วยครับ
ผู้ชายคนนี้เคยทำงานเป็นสายให้กับตำรวจมานานเป็นสิบปี
ก็ดูแลหลายเคสหลายเรื่อง มีทั้งเรื่องยาเสพติดด้วย อา
หลังเนี่ยก็มีคนมาให้เขาช่วยเคลียร์ให้หน่อยว่าไม่อยากให้ขยายผลจับกลุ่ม
จะจ่ายเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่ก็บอกมา มาประสานคุยกับตำรวจให้
แต่สุดท้ายครับได้เงินมาแล้วจ่ายให้ตำรวจไปแล้ว
แต่ก็ยังขยายผลไปจับกลุ่มคนที่เขายกหูมาขอความช่วยเหลือ
หลังเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาโดนตำรวจข่มขู่ด้วยนะ
ตามคุกคามถึงบ้านต้องหนีตายครับมีตำรวจที่เกี่ยวข้อง
เบื้องต้นตามคำกล่าวอ้างของผู้ชายคนนี้มีทั้งผู้กอง
มีทั้งดาบมีทั้งจ่าผู้ชายคนนี้
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สมมุติว่าชื่อในตั้มนะครับ เอาหลักฐานคลิปเสียง
หลักฐานการโอนเงินมาร้องผ่านทางเพจสายไหมต้องรอด
กับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับในตั้มอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นสายให้กับ
ตำรวจมาก่อน เป็นสายให้ตำรวจจับกลุ่มพวกยาเสพติด
เมื่อช่วงกลางปี หกห้า ที่บ้านพักยาเสพติดย่านตากสิน สิบเก้า
ได้ยาเสพติดมาหนึ่งแสนเมตรจับคนเฝ้าได้หนึ่งคน
ตั้มบอกอีกนะครับว่าหลังจับกลุ่มเรียบร้อย
มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นสายเจ้าของยาเสพติด
บอกว่าตั้มช่วยคุยกับตำรวจให้หน่อยสิ
เคลียร์ให้หน่อยได้ไหม อย่าขยายผลมาจับกลุ่มเลย
ตั้มก็ทำเหมือนกับทุกครั้งก็คือไปคุยกับตำรวจ
เป็นรองสารวัตรสืบสวนอ้างว่าอยู่ที่
สนตลาดพลูนะครับ ตำรวจคนนั้นบอกกับตั้มว่าอะ ค่ะ
ไปบอกเจ้าของยาถ้าไม่อยากให้ถูกดำเนินคดี
เอาเงินมาหนึ่งล้าน เรียกเงินหนึ่งล้านครับ
แต่คุยไปคุยมาเจ้าของยาต่อรองเหลือสามแสนห้า
หลังจากจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วมีตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ที่ร่วมจับกลุ่มด้วยและไม่ได้เรียกรับเงินก็ขยาย
ผลไปจับกลุ่มเจ้าของยาจนได้ ทำให้เจ้าของยาเสพติด
เนี่ยเฮ้ยก็จ่ายไปแล้วสามแสนห้าเนี่ยบอกว่า
เคลียร์จบแล้วไงไม่ขยายผลไงทำไม ยังขยายผลตามมาจับกุม อืม
อีกเขาบอกเขามีคลิปเสียงด้วยนะตอนที่คุยกันค่ะ
เจรจากันเรียกรับเงินเนี่ย ลองฟังฮะ เขากลัวว่าถ้าเสียให้พี่ไปแล้วปวสจะตามอีกอะ ไม่ตาม เพราะมันนี่กันมันนี่เ ดี๋ยว ใช่มันอยู่ ที่ตำรวจท้องที่ที่ปปส เขาไม่มีอำนาจเขาไม่ได้จับ ไม่มี เพราะว่าพี่ยังไม่ส่งถูกไหม เพราะว่า โอ้ โอ้ ถ้าวันนี้ได้สองแสน

ตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาเคยโดนตำรวจจับ
แล้วก็เสนอตัวเดี๋ยวเป็นสายให้กับตำรวจก็แล้วกัน
จนถึงตอนนี้เป็นสายให้ตำรวจมาแล้วกว่า ห้าสิบ เคสครับ
มีประมาณ ยี่สิบ เคส ยี่สิบ คดีที่เกี่ยวข้องพัวพันกับเรื่องยาเสพติด
และ นายตั้มอ้างว่ามี การเรียกรับ เงิน ในลักษณะแบบ นี้ อ่าอ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงทักทักไปก่อน ค่ะ
ตำรวจที่เกี่ยวข้องในการเรียกรับเงินมีทั้งหมด ห้า คน
แต่ว่าแบ่งเงินกันเนี่ยเงินถึงมือแค่สามคน
คนมีใครบ้างดูหน้าจอครับ
ผู้กองพงศ์ดาบป๊อกจ่าแจ็ค
ส่วนตำรวจอีกสองคนนั้นเป็นตำรวจสัญญาบัตร
ถูกสั่งตามหน้าที่ไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งใดๆครับ
และในตั้มบอกอีกนะครับว่าตำรวจสามคนที่รับเงินไปนั้น
ตอนนี้คือรวยอู้ฟู่เลย เปิดสถานบันเทิง ยังไม่พอ ค่ะ
เงินกู้รายวันและแก๊งหวยรายวัน นี่มันผิดกฎหมายหมด
เลยนะเนี่ย ยังไงล่ะครับ นั่นสิคะ
ตอนนี้ตัวของในตั้มเขาบอกเขากลัวมากไม่รู้ทำยังไงดี
ลามไปถึงพ่อแม่พี่น้องเขาตอนนี้ต้องหาที่ซ่อนตัวครับ
รวมทั้งฝั่งของเจ้าของยาเสพติด

ที่บอกว่าตั้มไปเคลียร์ให้หน่อย
และตั้มพอไปคุยเสร็จบอกว่าตำรวจเขาเรียกหนึ่งล้าน
เจาะต่อลองเหลือสามแสนห้าก็จ่ายไปแล้ว
และยังโดนตามขยายผลมาจับกลุ่มอีกเนี่ย
ตั้มโดนไล่บี้ไล่บีบสองทางเลยครับ
ค่ะ ทั้งฝั่งตำรวจสามคนนั้น
และฝั่งเจ้าของยาเสพติดเพราะอยากได้เงินคืน
เขาเลยบอกว่าจนปัญญาแล้วไม่รู้ทำยังไง
ต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง
ขอให้เพจสายใหม่ต้องรอดช่วยเหลือหน่อยครับ
ผมมีก็คือล่าสุดเลยครับ
แต่ว่าที่ผ่านๆมามันทำสำเร็จ ผมก็เลยลบไป คิดว่ามีตำรวจคนอื่นเกี่ยวข้องอีกแน่ ก็มี
ทั้งหมดสามคนครับตอนนี้เพิ่งผมทราบมาหลัก
เราไม่กลัวเหรอเพราะว่าเราก็เหมือนแบบอยู่ในที่แจ้งแล้วอะ ก็ สู้ผมถ้าผมหนีผมก็ตาย

พี่สู้ดีกว่าพี่ หนีก็ตาย

อย่างน้อย ๆก็จะได้มีคนช่วยเหลือ ไหน เออ
นายเอกพบบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ตำรวจเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและมีการเรียกรับเงิน
และยังเรียกค่าคุ้มครองต่างอีกนะ

รองผบตรให้ช่วยเหลือในฐานะพยาน
เพราะมีหลักฐานและคำให้การที่เชื่อถือได้ว่า
น่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี

ลงพื้นที่ไปที่สนตลาดพลูที่ถูกพาดพิง

ขอพบกับสามคนที่ถูกพาดพิงชื่อ
ผู้กองพงศ์ดาบป๊อกและจ่าแจ็ค ค่ะ
สามคนนั้นมีชื่ออยู่ที่โรงพักนี้ครับ
แต่วันนี้ไม่ได้เข้าเวรครับ
เราเลยได้คุยกับตำรวจคนหนึ่งซึ่งอยู่ในทีมเดียวกัน
กับผู้กองพงศ์ดาบป๊อกและจ่าแจ็ค

ไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าทำงานด้วยกันมานาน
รับแหละเคยเห็นในตั้ม

เนื่องจากถูกจับคดียาเสพติดในพื้นที่หลายครั้ง
ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย
ถ้าตำรวจสามนายเรียกเงินในคดีดังกล่าวจนรวยอู้ฟู่อย่างที่บอกจริง
ก็คงไม่ไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเหมือนกับที่เป็นอยู่ตอนนี้หรอกมั้ง
คือกำลังจะบอกว่าถ้าเขามีตังค์จากการไป เรียกเก็บเงินมากขนาดนั้นจริงๆอะ
ทุกวันนี้เขาจะไปไล่ยืมเงินคนอื่นทำไม ลอง ฟังฮะ อ๋อ พงครับ ดาบ
จ่าแจ็คเนี่ยมีตัวตนจริงใช่ไหมครับ สามคนที่มีตัวตน มีครับ ครับ น้องคนที่ร้องเรียนเนี่ยบอกว่าเขาใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าแบบได้เงินเยอะอะไรเงี้ย
หลาอะไรผมยังไปค้ำประกันสากรให้อยู่เลย
ไปกู้มาสองล้าน
ไปกู้มาสองล้านจะมีชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าได้ยังไง
นี่นะฮะ เจ้าหน้าที่บอกกับเราแบบนี้นะ
คุณสุชาดาไปตรวจสอบร้านอาหารอีสานครับได้ข้อมูลว่า
เป็นของผู้กองพงศ์พอไปคุยกับพนักงานที่ร้าน
บอกว่าผู้กองพงไม่ค่อยได้เข้าร้านนานๆจะมาสักทีหนึ่ง
ก็เลยไม่รู้รายละเอียดแล้วก็ไม่มีเบอร์ติดต่อด้วย
รายงานข่าวระบุว่าหลังจากข้อมูลถูกแฉบิ๊กโจ๊กครับ
เตรียมเรียกผู้กองพงดาบป๊อกจ่าแจ็คไปพบ

เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงเพิ่มเติม
จะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ